ทางด้านพบทบก็ได้เข้าเยี่ยมได้ให้กำลังใจ
กับทั้งสามหน่วยซีลรวมถึงหมอภาค
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ทางด้านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจ
แล้วก็มอบกระเช้าดอกไม้ให้กับพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาค
ซึ่งเป็นผู้บังคับกองพันธ์เสนารักษ์ที่สาม
ค่ายสุรศักดิ์ธรรมพิทักษ์ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
หลายคนเห็นหมอภาคบอกอุ๊ยหล่อจังเลย
เก่งจังเลยแกร่งจังเลยนะฮะ
เป็นที่ปลื้มใจของสาวเยอะเลยนะ
ใช่ แล้วก็เมื่อวานนี้ผบทบก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ทีนี้คุณหมอเนี่ยคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
เขาบอกว่าอยากให้หมอภาคนอนพักสังเกตอาการก่อน

ให้นอนอยู่ก่อนรวมถึง ยังมีอีกหลายคนเลย
หลาย ๆ ทีมที่เข้าไปช่วยเหลือน้องๆเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าอาการของหมอภาคตอนนี้แข็งแรงสมบูรณ์ดี
แต่หมอก็ยังอยากให้เฝ้าดูอาการอีกสักระยะหนึ่ง
เพื่อเฝ้าระวังพวกโรคอุบัติใหม่ต่าง
แล้วก็หลังจากที่เยี่ยมให้กำลังใจแล้ว
ทางด้านพลเอกเฉลิมชัยก็เดินทางไปร่วมงาน

ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินกองทัพบกตก

ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

ฝากไปถึงทุกคนที่ปฏิบัติงานในถ้ำหลวง

ไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติงานส่วนราชการอาสาสมัครต่างเนี่ย
อยากให้ปฏิบัติตามคำแนะนำ

ก็อยากให้สังเกตอาการพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะ

งดการออกไปสังสรรค์หรือว่ามีกิจกรรมนอกบ้านในช่วงนี้ก่อน
แล้วก็จะต้องสังเกตอาการผิดปกติของตัวเอง
ถ้าเกิดมีพวกไข้ปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียน

ไปพบกับแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้ทันทีนะคะ